งกรานแบบนี้หลายคนเขาก็เป็นห่วงเรื่องของการเดินทาง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณตำรวจเขาก็ตั้งด่านในแต่ละจุดแต่ละจุด
มีอยู่ด่านหนึ่งที่ขอนแก่นแข็งก่อน

ขอนแก่นที่นั่นเขาตั้งด่านสกัด
ไม่ได้สกัดกั้นแจกใบสั่งแต่ว่าเป็นการสกัดแจก

แจกมะม่วง แจกมะม่วง

นี่ครับที่ถนนมิตรภาพอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจสพบ้านแฮดนะครับ
เขาก็กำลังขมักเขม่นในการปลอกมะม่วง
ปอกมะม่วงแบบนี้ทำการสกัดแจกมะม่วงครับ

ไม่แจกใบสั่งนะครับแจกมะม่วงครับ
ดีนะจะได้ไม่ง่วงไงจะได้แบบบางคนหิวขับรถมาก็รองท้องกันไป
ถูกต้องแล้วมะม่วงที่เขามาให้นะคือมะม่วงน้ำดอกไม้

โอ้โหน่ากินน่าทานจริงยกนิ้วโป้งให้เลยมันเหลืองชำ
น่าทานจริงแล้วเป็น มะม่วงที่เขาแช่เย็นมานะ
คือทานเย็นมันคลายร้อนได้ด้วย
คือน้ำดอกไม้เนี่ยมันแน่นอนมันก็หวานฉ่ำ
มันมีความเปรี้ยวนิดเพื่อทำให้อะไรรู้ไหม
ทานเข้าไปแล้วเอ้ยตาสว่าง ยิ่งสุกแบบนี้ไม่เปรี้ยวมาก
คือรสชาติมันกำลังพอดีคุณผู้ชมครับ
แล้วเอาไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมา
ดีอกดีใจขอสองขอสามขอสี่

รถตู้นะมากันเป็นคณะก็แจกกันไปทุกคนทั่วถึงกันแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าแจกมะม่วงกันแทบจะหมดต้นเลยนะครับ
ต้นเยอะมีเป็นสวน
นี่คุณตำรวจเขาก็ถามนะเอากินเลยกินเลยเป็นไงง่วงไหมกิน

อร่อยอร่อยครับมีข้าวเหนียวไหมครับ
แจกแต่มะม่วงอย่างเดียว คุณตำรวจบอกไปซื้อข้างหน้านะครับยังมีข้าวเหนียวมูลอยู่ กินเอาอิ่มเลยครับ
นี่เห็นแล้วก็แหมอยากจะขอสักคำสองคำนะ
นี่ไงนี่ไงเจ้าหน้าที่เขาขึ้นมาบนรถทัวร์เลยนะรถทัวร์ก็ขึ้นมาแจกมะม่วง
แต่แจกกันเป็นลูกนะคะเพราะว่าไม่รู้จะปอกให้ทานยังไงหมด ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศดีนะครับในช่วงของเทศกาลที่หยุดยาวแบบนี้
แน่นอนแล้วครับหลายพื้นที่หลายเส้นทางก็ติดขัดเล็กน้อย
เพราะว่ารถมันเยอะแต่ก็ต้องขอให้คุณผู้ชมนั้นใจเย็นด้วย
ถ้ากำลังจะเดินทางในวันนี้หรือว่าวันไหนในช่วงของการที่รถติด
เพราะว่าประชาชนเขาเดินทางกันเยอะแล้วคุณตำรวจเขาก็ตั้งด่านเอาไว้
เขาไม่ได้ตั้งด่านเอาไว้เพื่อจับอย่างเดียวนะ
เขาตั้งด่านเพื่อความปลอดภัยบริการประชาชน
ถูกต้องคือการที่ตั้งด่านเพื่อให้รถมันชะลอตัวช้านิดหนึ่ง
เพื่อให้ทุกคนนั้นถึงบ้านด้วยความปลอดภัย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นห่วง
เรื่องของการขับขี่ยานพาหนะด้วยนะคะก็
อย่างที่บอกหยุดหลายวันนะช่วยกันแบบว่า

ใช้ถนนก็อย่าใจร้อน
ชื่นชมคุณตำรวจที่ขอนแก่นแล้วก็ทุกหน่วยนะครับ
เพราะว่าที่นี่เขาแจกมะม่วงแต่ที่อื่นเขาก็แจกอะไรอย่างอื่นให้เหมือนกัน
แต่ละที่เขาก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป
ยังไงตำรวจก็คอยให้บริการประชาชนอยู่แล้ว